วข่าวอีหยัง วันเสาร์อาทิตย์ก็ต้องมีเรื่องดีๆมาเว้าให้ฟังนั่นตัว
มาเด้อได้เวลายายดาวเข้าอีหยัง
คุณผู้ชมค่ะมาค่ะขยับเข้ามาใกล้
วันนี้ขอมีสาระบ้าง หลังจากที่ไม่มีสาระมา

วันนี้ขอมีสาระนิดหนึ่งนะคะ
เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม
เอาจริงๆนะหลายคนใช้แล้วรอบเดียวแล้วก็ทิ้งไปแล้วก็ทิ้งไป

พูดแบบนี้เพราะว่ามีหนุ่มกาลสินหัวใส
เอาน้ำมันที่ใครก็มาเห็นค่า
มาทำเป็นพลังงาน
และทำเป็นเตาพกพาพร้อมใช้
เก๋กุลมาเลย ไปเบิ่งนะคะ
สุดยอดอีหลีหนุ่มกาฬสินธุ์ผู้นี้
ดูสิคะเขาเอาน้ำมันที่ใครก็คิดว่า

มาประดิษฐ์เป็นเตาเคลื่อนที่แบบนี้
สุดยอดมากเลยค่ะอุ้ยเอาทอดไก่ขึ้นไปเลยนะคะ มันทำได้ทุกอย่างเลยทำกับคงกับข้าวนะทำได้เต็มๆเลยสำหรับช่างกาฬสินธุ์หัวใสรายนี้นะคะ ชื่อฟังดีๆนะคะ ชื่อว่าช่างบอมแบมฟ้าสื่อ ช่างบอมแบมชื่อจริงว่าช่างภูมิพัฒน์แก้วตาค่ะ อยู่ที่อำเภอกุฉินาราย
สินก่อนหน้านี้ขายเฟอร์นิเจอร์นะคะ แต่ว่าถูกมิจฉาชีพแอบอ้างทำอาชีพนี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาแอบอ้างเนี่ยเอาไป
เตาประหยัดพลังงาน โอ้ยลองผิดลองถูกอยู่นานเลยนะคะโอ้ยแต่ว่าสุดท้ายค่ะ คนเขามีความคิด คนเขาหัวใสค่ะ ก็เลยรับซื้อน้ำมัน น้ำมันที่หลายคนใช้แล้วมันเป็นน้ำมันเก่าอะค่ะ น้ำมันเครื่องอะน้ำมันหมูก็ได้นะ น้ำมันพืช โอ้ยเอามาประดิษฐ์เป็นเตา เตาเนี่ยมันมีหลายรุ่นนะคุณผู้ชมอาจจะเห็นแล้วอยากได้นะบอกบอกก่อนหน่อยนะ
มันมีสามรุ่นด้วยกันขนาดมันก็แตกต่างกันไปอะค่ะ
ราคาเริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท

มีสามรุ่นเอาซื้อกันไปนะใครก็เข้าไปสอบถามเอาเองแล้วกันนะคะ
บอมแบมโต๊ะเก้าอี้ถังน้ำมันเนี่ยโอ้โหชื่อยาวมากเลยนะคะ
ไปสอบถามแล้วก็ไปซื้อนะคะ
คุณผู้ชมเห็นไหม คนเขามีความคิดน่ะ
มันดีอย่างนี้นี่เองคุณยายแล้วชอบชอบแบบนี้
ทีนี้หลายคนบอกว่าโอ้ยจะให้ไปซื้อนะ

เอ๊ะแล้วน้ำมันที่อยู่ในบ้านเนี่ยจะทำยังไง

คุณยายมีวิธีการทิ้งน้ำมันมาบอกนะคะ
มันมีขั้นมันมีตอนของมันนะ
อย่างแรกเลยถ้าใครอยากจะทิ้งน้ำมันอยู่ที่บ้าน
น้ำมันพืชไม่ใช่เอาประสาททิ้งลงน้ำ
เอาไปสาดที่ลงท่อไม่ได้นะคะ

ถ้ามันยังร้อนอยู่เนี่ยมันลวกมือ
ไม่ใช่ มันไม่ได้มีเหตุผลแบบนี้
ถ้าคุณปล่อยยังไม่ปล่อยให้มันเย็นมันยังร้อนอยู่

มันก็จะย้วยมันก็จะไปหลอมละลาย

ส่วนข้อที่สองค่ะภาชนะที่จะเก็บเจ้าน้ำมันเนี่ย
มันจะต้องเป็นภาชนะที่ค่อนข้างมิดชิดนะ

ตรวจข้อที่สามค่ะค้นหาศูนย์รีไซเคิล
หรือว่าร้านรับซื้อน้ำมันเก่าใกล้บ้าน
ลองหาดูนะบอกใบ้พูดยี่ห้อไม่ได้
ปั๊มน้ำมันยี่ห้อหนึ่งสีเขียว
เขียวอ่อนด้วยที่เขียวเข้มก็ไม่ใช่เขียวอ่อน

เขามีโครงการรับซื้อน้ำมันเก่า
แต่สิ่งที่ห้าม ห้าม ห้ามเลย
ห้ามเด็ดขาดก็คือเอาน้ำมันที่เราใช้แล้วเนี่ย
ทิ้งลงไปในท่อหรือว่าแหล่งน้ำต่างๆนึกภาพดูนะ
ถ้ามันมีสัตว์น้ำอยู่ล่ะ เขาเปื้อนน้ำมันเนี่ยเขาจะตาย
เอานะคะออกซิเจนในน้ำมันก็จะไม่มีนะคะ
นั่นแหละได้เป็นการทำลายอย่าเอาไปทิ้งค่ะ
คุณยายฝากแค่นี้นะคะ
นี่คือสาระและความรู้ดีๆที่คุณยายเอามาฝาก
ซึ่งปกติคุณยายไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะคะแต่วันนี้ขอมีความรู้บ้างนิดนึง
เกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันที่ไม่ใช้แล้วค่ะ
เอาไปปฏิบัติตามกันนะคะ วันนี้คุณยายลาไปแล้วค่ะเฮียดาวข้าวอีนา บ๊ายบาย เดี๋ยวยายก็สิไปหา ไปหาน้ำมัน น้ำมันอยู่เพื่อนนะ
มีหลาย แต่ว่าที่หายใส่ขวดได้บ่ถึงดอก